การส่องตัวเลขเนี่ยตาดีได้ตาร้ายเสีย
แต่ดิฉันว่าคุณลุงคนนี้ที่จะเล่าต่อไปนี้น่าจะตาร้ายค่ะ
ทำไมฮะเพราะว่าเสียเสียแมวอันเป็นที่รักที่ชื่อว่าเจ้าขุนเดชนะคะ
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าเจ้างูเหลือมขนาดยักษ์ค่ะ
มันดอดเข้าไปกลืนแมวคุณลุงไปทั้งตัวเลยนะคะ
แต่สุดท้ายก็โดนจับได้โดยละม่อมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะพอเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
ตำรวจชาวบ้านลงไปก็ช่วยกันแล้วค่ะ

โหตัวใหญ่มากงูเหลือมค่ะ

มาทางไหนอะเขาวางตะแกรงกั้นเอาไว้

มันมุดเข้าไปใต้ดินนะคะใต้ดินแล้วก็เข้าไปในท่อเนี่ย
เป็นท่อปูนซีเมนขนาดใหญ่แบบนี้
ถามว่าเอ้าแล้วทำไมคุณลุงเอาแมวไปไว้ในนั้น

ตำรวจเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้จับคนร้ายอย่างเดียวนะ
ต้องจับงูเป็นด้วยกู้ภัยชาวบ้านช่วยกันค่ะ
จับงูเหลือมยักษ์ตัวนี้ความยาววัดแล้วสักประมาณกว่าห้าเมตรนะคะ
มันไปนอนขดอยู่ในวงท่อปูนซีเมน
หลังห้องน้ำหลังบ้านคุณลุงเข้าไปแอบกินแมว
คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยคือบ้านเลขที่เก้า
หมู่ที่หนึ่งตำบลคลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับคุณลุงเจ้าของบ้านอายุหกสิบเจ็ดปี
ชื่อว่าคุณลุงพงพันธ์บุญภาคุณลุงพงพันธ์เนี่ยเล่าบอกว่า
จริงแล้วคุณลุงเลี้ยงแมวไว้สามตัว
ก่อนหน้านี้เจ้าแมวเหมียวของคุณลุงตายไปแล้วสองตัว
แต่ไม่ใช่เพราะเจ้างูเหลือมตัวนี้ไปกินนะคะ
ตัวแรกตายเพราะว่าถูกรถทับอีกตัวเนี่ยตายไปเฉยเลยค่ะ
อยู่ก็เกรงชักตายไปเฉยเลยไม่ทราบสาเหตุ
เหลือเจ้าขุนเดชแมวคู่ใจตัวสุดท้ายก็กลัวว่ามันจะตายอีก
กลัวว่ามันจะหนีไปที่อื่นกลัวว่ามันจะถูกรถทับ
เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
ทุกเย็นจะนำเจ้าขุนเดชไปขังไว้ในวงปูนซีเมน

แล้วก็นำตะแกรงตะข่ายมาปิดทับไว้ไม่ให้เจ้าขุนเดชออกไปไหน

แต่พอเมื่อวานนี้ค่ะก็กะจะทำแบบนี้จะมาปล่อยเจ้าขุนเดชออกไป
โอ้โหเปิดตะแกรงตะข่ายออกมาตกกระจายหมดเลยค่ะ
ตกใจสองต่อต่อแรกไปเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่
ตัวที่สองตกใจต่อที่สองคือขุนเดชหายไปไหน

ขุนเดชไปเป็นอาหารอันโอชะให้เจ้าเหลือมไปซะแล้วนะคะ
ทีนี้คุณลุงก็สังเกตว่าเอ๊ะเหมือนที่คุณอรัชพรถาม

คุณลุงบอกว่าไอ้เจ้าเหลือมยักษ์ตัวนี้นะ
มันมุดพื้นดินข้างท่อปูนเข้าไปกินแมว
พอเห็นแบบนี้แล้วก็รีบโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัย
ให้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือแบบนี้
ที่สุดแล้วก็โดนจับได้โดยละม่อม
คือท่อเขาวางไว้บนดินเฉย
ไม่ได้ฝังไงเออมันก็จะมีรูแล้วก็งูก็แบบไปตามรู
แล้วแมวมันก็หนีไม่ได้ก็ข้างบนมันมีที่ปิดอยู่

ตายหมดเลยนะครับเอาเสียใจด้วยนะ